เหมือนกันฮะคุณครูเนี่ยด่านักเรียนด่าทั้งห้อง
ด่าหนักขนาดไหนรัวด่าถึงพ่อถึงแม่ด้วยครับ อุ้ย
ยงได้แต่พ่อแม่มึงนะกูยิงจริงเลย กูเตือนมึงแล้วนะ พ่อแม่มึงร่ำรวยไม่เคยด่าหรอก พอหรือเปล่า ลูกถึงชั่วอย่างนี้ กูจะบอก
ให้นะ กูจะแก้ปัญหาแก้ไม่ตกอยู่ตอนนี้ กำลังจะดึงว่าไอ้คนที่มันเจ็บพอจะฟังน่ะ มึงไม่

หวีผมเล่นโทรศัพท์
มั้งกูว่า กูเตือนแล้วนะ ไม่อยากเชื่อว่ามันออกจากปากคุณเป็น ไม่เดี๋ยวมันกลัว มันจะถูกตีนนะลูก

สะกิดพูดเบาไม่อยากเชื่อว่าคำพวกนี้จะ
จากครูฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
คำว่าควายกลายเป็นคำเพราะไปเลย

คุณครูท่านนี้ประหลอดแตกเกรี้ยวกราดด่าแรงขนาดไหน

และลามด่านอกจากด่าเด็กนักเรียนแล้ว
ด่าไปถึงพ่อถึงแม่ที่เลี้ยงเด็กนักเรียนมาอีกต่างหากครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของศรีสะเกด
อำเภอกันธรรักษ์ย่อยลงมาหน่อยอยู่ในพื้นที่ของตำบลน้ำอ้อม
และคลิปนี้ผู้ปกครองเอามาร้องผ่านทางเพจเจ๊ม้อย วี พลัส นะฮะ
เอาล่ะเข้าใจเข้าใจว่าครูอาจจะประหลอดแตก
แล้วก็ต้องเข้าใจว่าเด็กเนี่ยมันคงจะแสบพอสมควรนะ
เด็กไม่ตั้งใจเรียนแต่ครูพูดแบบนี้รัวด่าแบบนี้
มันก็ไม่ถูกต้องมันเกินไป
ครูต้องมีจิตวิทยาในการสั่งสอนนักเรียน
หรือทำให้นักเรียนอยากจะสนใจมาเรียนหนังสือครับ
ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวนะครูแบบนี้มันก็ไม่ไหว
พูดออกมาแบบนี้ได้ไงถ้าเป็นแบบนี้จุดเดือดต่ำอย่างนี้
อย่ามาเป็นครูเลยดีกว่าการควบคุมอารมณ์ตัวเองสำคัญที่สุด
และตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำพูดเป็นหมื่นๆคำ
ชาวเน็ตก็พูดไปนะครับแต่เสียงแตก
เด็กเนี่ยน่าจะอีกมุมหนึ่งก็บอกเด็กมันคงแสบจริงนะ
มันถึงได้ตั้งกล้องอัดคลิปคุณครูเอาไว้ได้
เราไม่รู้ที่มาแต่เราเห็นที่ไปแล้ว
ดังนั้นรอฟังสองมุมน่าจะดีที่สุดนะครับ
เหตุการณ์นี้บอกอีกทีศรีสะเกษครับ ค่ะ